รวบรวมความเคลื่อนไหวทั้ง สาม ท่านบนโลกออนไลน์มานะคะ
ทั้งนายทักษิณชินวัฒน์นางสาวยิ่งลักษณ์
แล้วก็นายอภิษฎเวชชาชีวะนะคะ
ก็มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความ
เพื่อที่จะอวยพรในเทศกาลปีใหม่ที่แตกต่างกันไปค่ะ
เริ่มต้นจากนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก่อนเลยนะคะ
และข้อความสวัสดีปีใหม่แด่ประชาชนชาวไทยค่ะ

ที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อสื่อสารกับกลุ่มผู้สนับสนุน

และความเห็นต่างของอดีตนายกรัฐมนตรีอีกด้วยนะคะ
ก็โพสต์ภาพกำลังหิ้วกระเป๋าสีน้ำตาลใบหนึ่ง
มีข้อความนี่ใช่เขียนอยู่นะคะ
มีข้อความเขียนบอกว่าขอบคุณพี่ชาย
สำหรับของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
โดยกระเป๋าใบนี้นายทักษิณก็ได้ซื้อให้เป็นของขวัญ
กับนางสาวยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ
อดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ก็ได้ลงภาพการเป็นประธานทำบุญตักบาทพระสงฆ์ ห้าสิบเก้า รูป

ร่วมกับสมาชิกพักแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ย่านคลองตันนะคะ
โดยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความชื่นมื้น
หลังร่วมทำบุญนายอภิษฎยังให้ประชาชนร่วมถ่ายภาพเซลฟี่เป็นที่ระลึกได้อีกด้วย
ก็มีภาพบรรยากาศที่เป็นกันเองกันนะคะใน Facebook ค่ะ ครับ